Wow. Yeah.

กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของผู้ชายในฝัน

ตัดเล็บละเอียดหมดแล้ว

ถ้าคุณมีปัญหาเราจะไปช่วยเขาขวนหน้า

ไปไหนต้องพลางตัวก่อน
หน่อยว่าพี่เอ็มชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างเพราะว่าแต่ก่อนก็เป็นแฟนกันอะแล้วก็มาเป็นสามีภรรยา
แต่ตอนนี้อยู่ดีมีลูกแฝดเข้ามาเลยทีเดียวใช่ครับปรับตัวยากไหม
ปรับตัวยากยากมากตอนเป็นจากเป็นแฟนมาแต่งงานอยู่กันสองคนไม่ต้องปรับตัวอะไรมันเหมือนเดิม
แต่ตอนมีลูกแล้วเนี่ยมันแบบโอ้โหทุกอย่างมันเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ตอนนี้กี่ขวบแล้ว ตอนนี้ขวบจะสิบเดือนแล้วครับ
สิบเดือน แล้วเรื่องที่ปรับเนี่ยอะไรปรับต้องปรับเยอะสุดเลยอะ
ก็คือความเป็นพ่อแม่เราไม่เคยมีลูกมาก่อนไงแล้วก็แบบทุกอย่างนะฮะ
ไม่ว่าจะแบบว่าเรื่องของการดูแลเด็กการดูแลความรับผิดชอบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเป็นเรื่องแปลกใหม่หมด ความรับผิดชอบ
ตอนนั้นประมาณเจ็ดแปดเดือนครับ
ดิฉันยังไม่กล้าพาไปไหนเลย จริงๆคุณพ่อคุณแม่อยากไปเที่ยวเองหรือเปล่า อยากไป

บอกว่าการที่ลูกโตแล้ววิ่งเล่นได้แล้วเนี่ย

ตอนนั้นที่เจอเอ๋ลูกประมาณหกเดือน
ลูกก็ยังแบบว่ายังคือคอแข็งแล้วนั่งได้แล้วอะไรแล้วอย่างนี้

ก็เลยไปเลยเราก็แบบว่าเตรียมทุกอย่างแล้วเราก็ไปเลย
แล้วไม่มีพี่เลี้ยงนะเลี้ยงกันสองคนพ่อแม่

อย่างนี้คุณแม่เขาจะโซมจะเหนื่อยไหมฮะ

คือตอนนั้นที่แบบว่าต้องแบบให้นมสองข้างพร้อมกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็รู้สึกว่าเขาเหนื่อยมากก็เลยลองเปลี่ยนเป็นแบบว่าให้ทีละคน
แบบลูกเดี่ยวเป็นแบบนอนตะแคงปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนเป็นข้างนี้ปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
สรุปวันที่ลองคือตั้งแต่เช้าถึงบ่ายโมงแม่ไม่ได้ทำอะไรเลย

กินกิน จากการที่เล่าเนี่ยเขาดูอิน
คนที่สองมาใหม่คือมันสลับ
รักและรู้สึกยังกับภรรยาบ้างตอนนี้
เราเรารู้สึกว่าเขาแบบเสียสละทุ่มเท
มากมากมากจริงนะคือมันแบบแทบจะแบบเอาชีวิตไปแลกกันเลยอะ
นี่น่ารักมากเพราะเห็นคุณค่าแล้วก็เข้าใจภรรยา
พอออกมาแล้วตอนนี้เราเริ่มโตแล้วน่ารักทั้งคู่เลยนะ
ทั้งชานาแล้วก็ชารีนของเราคนไหนแสบกว่ากันคะ
สลับกันครับ ตอนแรกเกิดชาลีนจะแลดูซ่า
แลดูซ่าเริ่มแบบ เขายิ้มคนไหนคุณ
คนน้องอะคุณเอ็ม ชานาคนพี่ชาลีคนน้อง ชานาเป็นคนพี่ ชาลีคนน้องครับ
ชนะเขาจะตัวโตกว่านิดนึง อ่า แล้วมีจำสลับกันไหมอะเด็กแฝดเนาะหน้าเหมือนกันน่ะ มีสถานการณ์ไหนที่แบบว่า มีเหรอ มีมีมีมี
มีบางมุมบางมุมเราก็แบบว่าไม่มั่น
ใจอะไรอย่างเงี้ย มันมี มันมีแบบเออเหมือนบางช่วงอะฮะแบบมีช่วงหนึ่ง เฮ้ยเออ ตลก
ชารีเนี่ยเขาจะชอบใส่หน้า อะไรแบบพูดอะไรเขาก็ ใส่หน้า
แต่ชนะเขาก็จะเฉยว่าวันนั้น

ลีน เราก็อุ้มเขาไปเออเดินไปเจออ้าวเฮ้ยนั่นมันชลีน เออเขาก็งง
ชาลีเขาจะตารีรีกว่า น่าจะแบบ เฉียวกว่าหน่อยเนอะ
เกิดแล้วไงเขาก็แบบแลดูผอม นี่ถามนิดนึง แม่เขาเลี้ยงดู อะไรคะแม่
ยากลำบากนี่เขาห่วงลูกมากเลยนะครับ

ตอนแรกที่แบบคลอดออกมาแรกเดือนสองเดือนแรก

อ๋อ โดนไหมคุณโดนไหม โดนหางเลขเขาไหม ก็ก็มีบ้าง เอาอย่าง

เรื่องลูกเนี่ยนะคะเอาไว้ก่อนนะเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าคุณเลี้ยงดีจริงเพราะว่ามากองถ่ายทีไรเขาก็จะมาเล่าเรื่องลูกให้ฟัง
แล้วก็เขาเอารูปมาให้ดูอะไรอย่างนี้แล้วก็มีคลิปอะไรต่างน่ารักมากเลย
แต่ว่ามาถามเรื่องว่าพอมาเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพอมาเราได้มาเป็นคุณพ่อแล้ว
ความฮอตเนี่ยรู้สึกว่ามันจะลดลงไหมหรืออะไรอย่างนี้
ความฮอตความฮอตของ
สาวๆกรี๊ดนี่ ตั้งแต่แต่งงานคนก็เลิกกรี๊ดเขาแล้ว ก็จริง

อย่างให้ได้ แล้วมันมันมีงานพ่อเข้ามาบ้างไหมเออได้รับบทเป็นคุณพ่อมีอะไรต่าง งานการมีงานคุณพ่อ หมายความเออหมายถึงงานเหรอฮะ ก็ก็มีบ้างครับก็มีบ้าง
มีบ้าง วุฒิภาวะ ได้ด้วย แต่ว่า แต่ว่าทำไมรู้ไหมนี่คืองานเยอะมากนะแม่งานเยอะแล้วมีช่วงเวลาไหนแบบว่า วุฒิภาวะได้

เขาจำเรื่องของเราได้ดีกว่าเรา ดิฉันจำเรื่องคุณได้นะเนี่ย ลูกงอนได้ด้วยเหรอ แค่ขวบกว่างอนได้ไง ลูกงอนลูกงอน ไปอาทิตย์หนึ่งกลับ
มาแบบว่าชารีนก็จะแบบว่าเข้ามาหาเลยปุ๊บแต่ชานาปุ๊บชนะชา
ก็จะแบบ มองหน้าแล้วก็ แล้วก็ทำเป็นไม่สนใจแล้วก็เดินไป มองหน้าแบบ ฉัน
ประมาณครึ่งชั่วโมงต้องง้อต้องง้อครึ่งชั่วโมงกว่าจะ ยอม เพราะว่าพ่อแม่ไม่อยู่ตั้งหลาย
วันไง โอ้นางรู้เรื่องเนาะ อุ้ยสนุกจังเลยอะ เป็นครั้งแรกที่แบบว่าได้พูดถึงแบบว่า คุณพ่อที่เพิ่งแบบว่าคุณพ่อมือใหม่เนาะ สดๆแล้วแบบเวลาฟังอะไร รู้เรื่อง สดๆเลยเนาะ

ไม่ได้ไปไหนไปเลี้ยงลูกต่อ ไปเลี้ยงลูกต่อแล้วพวกเราก็
ลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่

ค่ะ สวัสดีค่ะ เล่นเป็นเมียกะเมียกับผัว ผัวเมีย จะเป็นผัว ก็ล่าสุดเล่น เป็นผัวเมีย ใช่ ไม่ใช่ เขาเป็นผัวเขาเป็นเมีย บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยนะเปิดมาเจอผัวเมียคู่นี้แล้วรู้เลยว่าสงสาร ไม่แต่เราเราเป็นคนดีเราเป็นคนดีเป็นคนกลัวเมีย แต่เมียร้าย
เมียร้ายเมียร้าย ซึ่งดีมากเลยแล้วเมียเจ้าคิดเจ้าการพูดทั้งเรื่องพี่ไม่ได้พูดเลยเมียพูดหมดแบบ จุกจิก

ชีวิตก็ต้องมีงานเบาบ้างเนอะ